ไปดูเรื่องราวนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ล้างป่าช้าก็เป็นพิธีกรรมที่เขาทำสืบทอดกันมานานแล้ว
แต่ว่าเขาไปล้างป่าช้ากันที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ

ขนลุกมากแล้วเจอทีเดียวเจอถึงสี่

คีอุทิศตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิก็มากันเยอะครับ
มาจากมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศ
มาทำพิธีล้างป่าช้า
เพื่อประกอบพิธีชาพนักกิจ
เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งใหญ่
หลังจากที่เขานั้นไม่ได้ทำกันมานานถึงยี่สิบสี่ปี
ประชาชนที่มีจิตกุศลนะครับจากทั่วประเทศ
เขาก็ร่วมมาทำพิธีในครั้งนี้ด้วย
ก็คือมาร่วมกันขุดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
การขุดป่าช้าหรือที่ทางมูลนิธิ
เขาเรียกกันว่าขุดทองแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เขามีการนำร่างทรงมาก่อนนะ
ร่างทรงเนี่ยเขาจะมาทำพิธีเปิดหลุม
โดยการชี้ไปที่จุดที่มีร่างคนฝังอยู่
ด้วยการปักทงแดงลงไปเป็นจุดต่าง
แล้วมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อคุณผู้ชม
ร่างทรงเขาไม่ได้เห็นหรอกว่ามีศพอยู่ใต้ดิน
ถูกไหมแต่เขาไปปักทงเอาไว้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปขุดขุดขุดตามทง
ปรากฏว่าจุดที่ทงลงไปปักแล้วขุดมาเนี่ยนะ
พบศพทุกจุดทุกหลุมโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เขาเล่ากันแบบนั้นนะ ขนลุกอะ
มันเป็นเรื่องของต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

แล้วก็ที่ฮือฮามากเลย
โอ้โหคือการขุดพบร่างกุมารสี่ร่าง

เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เรียกว่ากุมารทองสี่องค์
ที่แปลกใจก็คือสภาพไม่เน่าเปื่อยนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาขุดลงไปในหลุมเจอศพเนี่ยนะครับ

แต่เนี่ยเจอมาเป็นกุมารแล้วก็เป็นสภาพศพที่ยังไม่เน่าเปื่อย

เอาล่ะแต่คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อ

แต่คุณผู้ชมสามารถไปร่วมกันทำบุญได้
ก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ
เวลาสักประมาณบ่ายสองที่บริเวณสุสานของมูลนิธิสว่างขอนแก่น
สามัคคีอุทิศบ้านสะอาดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปร่วมสร้างกุศลแล้วก็ไปร่วมกันทำพิธีสวดอภิษฐรรม
และทำพิธีชาพนกิจต่อไปนั่นเองครับ
ใครอยากจะไปร่วมบุญนะคะก็ไปกันได้นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะจ๊ะ
แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ